บอกว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตนะคะในบ้านร้างใกล้กับสี่แยกปอยหลวง
ถนนสายเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เนี่ยค่ะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปดูเลยนะคะ
ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นบ้านร้างนะคะคือคือมันจะมีเศษขวดเศษขยะของเก่าเนี่ย
เกลื่อนอยู่รอบตัวบ้านเลยพอเข้าไปข้างในเนี่ย
พบผู้ชายคนนึงนะคะเป็นศพผู้ชายอายุประมาณหกสิบปี
ตามรายงานบอกว่าคนนี้เป็นคนเร่ร่อนนะคะฟุบหน้าคว่ำหน้าอยู่กับเศษไม้เศษเหล็ก
แล้วมีกันไกลตกอยู่ค่ะศีรษะคิ้วมีแผลคล้ายกับถูกทุบด้วยของแข็ง
ที่ท้องก็มีแผลนะคะที่คอก็มีรอยถูกแทงนะคะ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตเนี่ยซึ่งเป็นคนเร่ร่อน เหมือนกัน
เล่าให้ฟังบอกว่าเขาทำอาชีพรับจ้างซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ให้กับลูกค้าสถานบันเทิง
ประมาณสองทุ่มเนี่ยก็แวะไปเข้าห้องน้ำที่บ้านร้างนี่แหละนะคะ
ออกมาจากห้องน้ำจู่ๆเจอนายแดงซึ่งไม่รู้มาจากไหน
ถืออาวุธเข้ามาทำร้ายเขาก็เลยหนีไปขอความช่วยเหลือ

พอทำแผลเสร็จก็ยังไปวิ่งซื้อของไปทำงานต่อ
พอเช้าก็มาตรงนี้อีกมาหาเพื่อนนะคะแต่ไม่เจอก็เลยไปเข้าห้องน้ำ
แล้วก็ไปเจอว่าเพื่อนเนี่ยกลายเป็นศพซะแล้วค่ะ
ผมโดนแทงตรงนี้ โดนแทงตรงนี้ แล้วมันเดินมาทางนั้น
แล้วมันก็แทงผม อ่าแล้วแทงผมปุ๊บ ผมฟาด
ปัดอย่างนี้ แล้วผมผลักมัน
ไปขอความช่วยเหลือที่โรงพยาบาล คือทะเลาะ

กินเหล้าเยอะ

สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายแดง

คือมานั่งกินเหล้ากับผู้ตาย

เห็นเข้าพอดีก็เลยคิดจะฆ่าอีกคนนึงแต่ว่าเขาวิ่งหนีได้ทันนะคะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ